คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ที่ต้องดูเรื่องของชายชาวไต้หวันที่ถูกฆ่า
มัดมือมัดเท้าในโรงแรมแถวอุดมศุกร์เนี่ย
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เขาเอาตู้เซฟไปตรวจสอบดู
แล้วเขาเจอเป็นแบงค์ดอลลาร์ปลอมอยู่ในนั้นด้วย
นี่ค่ะที่เห็นเจ้าหน้าที่ยกตู้เซฟไปเอาไปทั้งหมดสองตู้
แล้วต้องไปตรวจสอบดูหาร่องรอยแล้วก็หลักฐานต่าง
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่การฆ่ากันธรรมดาแล้วนะ ใช่
ว่ามันต้องมีเบื้องหลังนะ อืมนี่คือของกลางที่ยึดได้ในห้องพักนะคะ
ที่ชาวไต้หวันเนี่ยเสียชีวิตพอเอามาตรวจสอบดูก็พบว่า
รอยนิ้วมือเปื้อนเลือดเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีทรัพย์สินอยู่ข้างใน
เพราะว่าไปเจอรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดอยู่ที่ตู้เซฟ
แล้วที่ตั้งเป็นกองที่คุณผู้ชมเห็นเป็นแบงค์ดอลลาร์
อันนี้เอามาจากตู้เซฟใบแรกนะเจอเป็นแบงค์ดอลลาร์แต่เป็นแบงค์ดอลลาร์ปลอม
แล้วก็เจอพวกอุปกรณ์พิมพ์แบงค์ปลอมแผ่นอลูมิเนียมแผ่นพิมพ์แบงค์กระดาษเขียว
กระดาษดำขนาดเท่าเท่าแบงค์จริงเลยค่ะแล้วก็มีเตารีด
อุปกรณ์อื่นอยู่ข้างในด้วยอันนี้อยู่ในตู้เซฟใบแรก
ส่วนตู้เซฟอีกตู้นึงเนี่ยไม่ได้เจอสิ่งของข้างในนะ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจนครบาลห้าทางพลตำรวจตรีวิทยวัฒน์ชินคำเนี่ย
ท่านก็บอกว่าคดีนี้จับกลุ่มชาวต่างชาติแล้วสองคนยังเหลืออีกสองคน
แต่ยังไงก็ตามค่ะตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดประเด็นยังไม่ได้ตัดประเด็นไหนทิ้งนะคะ
ส่วนญาติของชาวไต้หวันก็ให้การบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลย
แบงค์ปลอมเนี่ยมาอยู่ในตู้เซฟได้ยังไงแล้วก็อยากให้ตำรวจตามหามือถือ
ตามหาแท็บเล็ตของคนตายที่มันหายไปด้วยวันนี้เนี่ยนะคะญาติก็จะติดต่อขอรับศพผู้เสียชีวิต
เพื่อไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดบางนานอก ก่อนที่จะนำกระดูกเนี่ยกลับที่ไต้หวันต่อไปด้วยนะคะ